คุณผู้ชมครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งลูกชายอายุแปดขวบนะฮะ
ออกมาร้องผ่านไทยรัฐทีวีให้ช่วยหน่อยวอนคนใจบุญช่วยรักษาลูกชายเขาหน่อย
ถูกเพื่อนนะฮะอายุสิบเอ็ดขวบเขาเอาน้ำยาล้างเล็บของแม่เขาเนี่ย
มาละเลงแล้วก็จุดไฟเผามันก็พึบไหม้ตัว แอลกอฮอล์ไง
ลูกชายเขาถูกไฟไหม้เต็มไปหมดเลยไอ้ครั้นอยากจะให้ลูกไปรักษาดี
แต่ว่าไม่มีเงินนะครับก็เลยวอนผ่านไทยรัฐทีวีว่าใครสามารถช่วยลูกเขาได้
ขอให้ช่วยหน่อยเถอะนะฮะเมื่อวานนี้นางสาววันนิกากล่ำทองอายุสี่สิบหกปีครับ
เป็นชาวตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเซาเข้ามาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เพราะว่าลูกชายอายุแปดขวบบาดเจ็บสาหัสยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธร
รอการผ่าตัดผิวหนังเพราะว่ามีอาการไฟไหม้ถูกไฟคลอกทั้งร่างกาย
คุณแม่คนนี้เขาบอกว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาลูกชายไปเที่ยวบ้านเพื่อนอายุ สิบเอ็ด ขวบ อยู่โรงเรียนเดียวกัน
เขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยระหว่างนั้นก็เล่นกันไปเล่นกันมาตามภาษาเด็กนะฮะ
แล้วเด็กอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ยเอาน้ำยาล้างเล็บในร้านเนี่ย
แน่นอนนะฮะน้ำยาล้างเล็บมันก็คือสารประกอบของแอลกอฮอล์เล่นตามพื้นละเลงกันไปแล้วก็จุดไฟพึบเลย
โอ้โหทีนี้มันก็ไหม้ตามตัวลูกชายสิครับนะจนบาดเจ็บทั่วร่างกาย
ทีนี้ก็พากันส่งโรงพยาบาลนะฮะตอนแรกเนี่ยต้องนอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนในฉะเชิงเซา
ซึ่งอาการล่าสุดเนี่ยมีบาดแผลทั้งที่อวัยวะเพศทั้งขาสองข้างแขนด้วยลำตัวด้วย
แพทย์ก็มีการเข้าเฝือกขาด้านซ้ายป้องกันเอ็นขายึด
ค่ารักษาไปแล้วตอนนี้กว่าสองแสนครับตนเองแบกภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว
เวลาเห็นลูกดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดเสียใจจะขาดใจแทนลูกแต่ทำอะไรไม่ได้
เพราะไม่มีเงินที่จะพาลูกไปรักษาที่ดีกว่านี้
ส่วนทางครอบครัวของเด็กผู้ก่อเหตุไม่ได้ออกมารับผิดชอบอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่นักนะครับ
สุดท้ายทำยังไงอยากจะวิงวอนผ่านทางไทยรัฐทีวีครับช่วยประสานให้หน่อยเป็นสื่อกลางให้หน่อย
โดยงานไหนเกี่ยวข้องหรือมีผู้ใจบุญทุกท่านช่วยอนุเคราะห์หน่อย
ตอนนี้เธอต้องการจะได้รับเงินค่ารักษาพยาบาลลูกแล้วก็ผ่าตัดลูกเราขึ้นให้หน้าจอแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังขาดเงินในการเตรียมผ่าตัดแล้วก็ค่ารักษาดูแลลูกที่ยังคงนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ถ้าใครพอจะช่วยได้เลขบัญชีขึ้นหน้าจอนะฮะธนาคารออมสินเลขบัญชีศูนย์ สอง
ชื่อว่านางสาววันนิกาจดไม่ทันก็แคปเอาไว้หรือว่าไปดูย้อนหลังในไลฟ์ของเราก็ได้
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง ไปฟังเสียงคุณแม่คนนี้หน่อยนะฮะ แล้วเราอยากจะให้ทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ยังไงครับ ก็ช่วยให้ค่ารักษาลูกหนูเนี่ยลูกหนูต้องผ่าตัดเอาเนื้อข้างหลังมาแปะเนี่ยต้องเสียค่ารักษาค่าผ่าตัดอีกต่างหาก ไม่เกี่ยวกับไอ้สามสิบบาท หมดไปสองแสนบาท ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ คุณไม่ไหวแล้ว
ส่วนทางคดีก็แจ้งความไว้แล้วนะฮะตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนพยานต่างๆ
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ